หลายคู่หลายคนออกงานรับทรัพย์

คือเพราะอะไรรู้ไหมนางหมดมุกคือคิดไม่ออกแล้วค่ะ
เพราะว่าทุกปีก็คือเซอร์ไพรส์แบบจัดใหญ่จัดเต็มอะเนาะ
ส่วนเตรียมจะไปฉลองที่ไหนกันนั้นยายาบอกว่า
ยังไม่รู้เลยค่ะพี่เพราะว่าพี่แบร์ไม่ได้บอกอะไรเลย
แต่สาวยายาก็ไม่หวั่นเพราะอะไร
แต่งหน้าทำผมมาแล้วตั้งแต่เช้าจ้า

ก็สวยเลย

I do not know เลยค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ

แค่นี้ค่ะ ถ้าวาเลนไทน์ปีนี้เขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเลยทำไงยิง หนูว่าไม่
เซนส์มันไม่บอกว่าแบบ ปกติเราจะมีเซนส์ ใช่
เวลาพี่แบร์เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าโมเมนต์ในการฉลองวันวาเลนไทยของคู่นี้ไม่ธรรมดา

นี่พี่ณเดชน์จัดเต็มจัดใหญ่นะจัดใหญ่มาตั้งแต่ชุดแล้วคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึง

คือเอาจริงนะรูปนี้โฟกัสอยู่ที่เสื้อณเดชน์อย่างเดียวเลย
เขาไม่ได้ไปทานร้านอาหารลูกท็อปที่ไหนนะ

แล้วคือวิวดีวิวสวยบรรยากาศดีคนก็ดีคุณผู้ชมดูนะ
ช่อดอกกุหลาบสีแดงก็มาเนรมิตโต๊ะดินเนอร์สุดหวานก็มี
แถมที่สำคัญพี่แบร์ยังลงมือทำอาหารเองอีก
ถึงกับขนาดแซวตัวเองว่างานไม่ใหญ่

แต่นิดนึงนะคะที่ฉันชอบชุดของหนุ่มณเดชน์มากเลย
ผู้ชมคือแบบว่าใส่แบบนี้กินข้าวดินเนอร์กับน้องย่าเสร็จพร้อมขึ้นเวทีเลย ค่ะ

ทานข้าวกันนะไม่น่าจะได้ฟังเพลงแจ๊ด

แต่แต่แตนแตนตรึงตึงตึงตึงตึงตึง

สีแดงแบบตะโกนจนแม่แก้วเนี่ยเขาเข้ามาแซวนะว่า
เออเพราะคุณเอ๋ยชุดรัสแมนเตอร์เป็น
เป็นฟิลแบบบานเย็นค่อนไปทางแดง

ฉันบอกเลยนะว่าชุดยายาเนี่ยสู้ชุดณเดชน์ไม่ได้วันนี้ต้องให้
แต่ใดคือความรักมันล้นอิ่มความสุขจนล้นออกปากแล้ว
นะหลังคู่หมากคิมต้องเอ็นไวน์แล้วแหละ
จริงก็ต้องแต่งตามแล้วนะ